ท่านผู้ชมครับในส่วนของการตระเตรียมดูความพร้อมต่างของท่ากาศยานดอนเมือง
นอกจากเจ้าหน้าที่แล้วท่านผู้ชมดูภาพนี้หน่อยมีอีกบุคคลหนึ่ง

น่าจะเขาเรียกนี่ต้องเรียกว่าไปสังเกตการณ์หรืออย่างไร
อุ้ยเดี๋ยวก่อนคุ้นค่ะพี่อุ๋ย
ยืนเท้าเอวอยู่เห็นไหมฮะคุณเนวินชิดชอบ
นี่อดีตสสอดีตรัฐมนตรีของภักดิ์ไทยรักไทยตั้งแต่คุณทักษิณเป็นนายกนะครับ

ก่อนที่ปัจจุบันนี้คุณเนวินก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ทำงานเรื่องการเมืองแล้ว

บอกตอนนี้ขอทำฟุตบอลอย่างเดียวประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรำยูไนเต็ด
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยคุณเนวินกับคุณทักษิณเนี่ย
นี่เป็นที่มาของวลีเด็ดในทางการเมืองที่ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะฮะ

นี่ฮะมันจบแล้วครับนาย

แต่วันนี้มาเตรียมสถานที่รอต้อนรับนายหรือยังไร
หรือจะเปลี่ยนเป็นมันเริ่มใหม่แล้วนะครับนาย
นี่ฮะสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับ
ปรากฏว่ามีรถตู้โตโยต้าเอาผาดสีขาวมาจอดที่หน้าอาคารของท่ากาศยานดอนเมือง
ในส่วนที่คุณทักษิณจะมาลงเครื่องวันพรุ่งนี้
แล้วคุณเนวินชิดชอบนะฮะอ่า
เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีครีมก็นี่เดินเข้าเดินออกนะมาดูสถานที่ต่าง
ใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
คือถ้าย้อนไปเนี่ยคุณเนวินก็มาอยู่กับพักไทยรักไทย
ตั้งแต่คุณทักษิณเป็นหัวหน้าพักแล้วก็เป็นนายก

ชาญวิรากูลก็อยู่ไทยรักไทยนะนะฮะก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองกันไปคนละ
พรรคพลังประชาชนเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยฮะ

แล้วไม่กลับมาอีกเลยใช่ไหมที่ว่าเข้ามาแล้วก็กราบแผ่นดินนะฮะ

พลังประชาชนก็ไปถูกยุบพักอีก

สองนะฮะสองห้าห้าสอง
คุณเนวินตอนนั้นมีกลุ่มเพื่อนเนวิน อยู่ในพักพลังประชาชน
ก็ตัดสินใจไม่ไปต่อบรรดาสอสอในกลุ่มเพื่อนเนวินของคุณเนวินคุณอนุทินเนี่ย
ไม่ไปต่อกับพลังประชาชน ไม่ไปต่อที่เพื่อไทย ค่ะ อืม
ก็ ไปแยกเป็นกลุ่มมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ให้เป็นนายก ตามรายงานข่าวบอกถึงขั้นคุณทักษิณเนี่ยโทรมาหาบอก
ทำไมทำแบบนี้ ไม่สำนึกบุญคุณ แล้วคุณเนวินก็ตอบกลับไปว่า
มันจบแล้วครับนาย คำนี้มันเป็นไวรัลตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
มันจบแล้วครับนายนี่ฮะแต่วันนี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าพรุ่งนี้เราจะเห็นภาพแบบไหนอะไรยังไงอีกนะครับ
อ่านี่นะฮะทุกผู้ชมครับขณะเดียวกันเรื่องของคุณทักษิณนะครับ
อย่างที่ทราบนะครับคือคุณทักษิณกลับมาเนี่ย
ยังไงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่รับจากทางท่ากัศยานดอนเมือง อืม
ต้องไปสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวงก่อน
รับฟังเรื่องของคดีที่ต้องโทษอยู่
แล้วถึงจะส่งตัวไปเรือนจำที่เหลือตามขั้นตอนจะ
อะไรยังไงต่อว่ากันอีกทีนึง